วัดมีอยู่สองประเภทคือ หนึ่ง วัดอรัญญวาสีหรือวัดป่า
และสองวัดคามวาศีหรือวัดในเมือง
วัดคามวาศีหมายถึงวัดที่อยู่ในเขตชุมชนชาวเมืองหรือผู้ปกครองบ้านเมืองยกกรรมสิทธิ์ที่ดินให้และได้ตั้งเป็นวัดขึ้น
ภิกษุฝ่ายคามวาสีจึงมีกิจปฏิบัติในการอบรมสั่งสอนศีลธรรมและหลักศาสนาต่อชุมชนรวมทั้งรับนิมนต์ในงานบุญหรือพิธีกรรมต่างๆ
คามวาศีจะเน้นการศึกษาปริยติธรรมเริ่มต้นตั้งแต่นักธรรมตรีนักธรรมโทและนักธรรมเอก
และต่อด้วยการศึกษาปริญญาธรรมสามขึ้นไปจนถึงปริญญาธรรมเก้าคือการเรียนพระสูตรพระธรรมพระวินัยที่เขียนไว้ด้วยภาษาบาลีไว้สืบทอดพระพุทธศาสนาให้มั่นคงต่อไป ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย